กองพลรบพิเศษที่หนึ่งค่ายเอราวัน
ลงพื้นที่มอบพันกล้าไม้

เพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชน
กองพลรบพิเศษที่หนึ่งค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรี
จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการพลเรือน
ขุนอาสาห้าสองห้าจากกองพันรบพิเศษที่

พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน

และเจ้าหน้าที่ทหารเสนารักษ์ของหน่วย
เดินทางลงพื้นที่บ้านจอมแก้วหมู่ที่
ตำบลโคกสมสารอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี

เพื่อพบปะผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน

แก่ต้นมะค่าโมงต้นพยูงและต้นยางนา

เพื่อนำไปให้ชาวบ้านปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจ
อีกทั้งยังร่วมกับอสมประชาสัมพันธ์

ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามที่พักอาศัยร้านค้า

และพร้อมเป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชนในทุกโอกาส